ได้เวลาไปตลาดกันแล้วจ้า
วันนี้ใครจะทำอาหารเกี่ยวกับเมนูปลาเช็คราคากันก่อน
แต่ก่อนจะไปที่ราคาปลาดูราคาหมูก่อนค่ะ
วันนี้ราคาหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ส่วนราคาปลาน้ำจืดกันบ้างค่ะ
จะเอาไปต้มไปนึ่งไปย่างได้หมดเลย
ปลานินกิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาท
ปลาทูนึ่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งนะคะ
ส่วนปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ

แต่ว่าก็เป็นทางเลือก
หลายทางเลือกแหละจะลอง ทานอะไรก็แล้วแต่ละกัน ค่ะ